ความคืบหน้าอาการของพลทหารที่ถูกลงโทษ
ตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะส่วนเรื่องของคดีความ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็รอให้ลูกชายอาการดีขึ้นก่อน

พลทหารฉัดพิสุทธิ์ชุมพันธ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
สังกัดค่ายพยักษ์กองพันธหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
ซึ่งถูกทำโทษทางวินัยทหาร
ตามคำสั่งผู้บังคับกองร้อยจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี

ขณะที่นางจุรายรัฐชุมพันธ์แม่ของพลทหาร

ตอนนี้สภาพจิตใจของลูกชายดีขึ้นตามลำดับ
ผิดจากก่อนหน้านี้ที่ไม่ยอมพูดจา

ส่วนบาดแผลตามร่างกายเริ่มทุเลา
มีผู้บังคับบัญชาเดินทางไปเยี่ยม
แล้วก็รับปากว่าจะช่วยดูแลทุกกรณี
ก็เลยมีกำลังใจมากขึ้น

แล้วก็รอให้ลูกชายหายดีก่อน
รวมทั้งจะขอปรึกษากับทางญาติอีกครั้ง

ที่ลูกชายจะกลับไปเป็นทหารอีกครั้ง

นางวิจิตราช่อมณีบอกว่า